เรื่องงานร้องเพลงไว้ให้เป็นหน้าที่ของพีคพัทรัสยา
นี่บอกเลยว่าตั้งแต่เป็นนักร้องนะเพลงไหนชีพีก็ถูกใจไปหมด
งานนี้พิกษยาคอนเฟิร์มจากหน้าเพื่อนรักเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเสียงดีเบอร์ไหนต้องไปส่องหน้าเพื่อนเขานะ

เคยไหมคะซีสในกลุ่มเรามันจะมีเพื่อนอยู่คนนึง
ถ้าได้จับไมค์แล้วทำใจวางไม้ลง
อย่างนักร้องสาวพีคสยาหรือพีคพัทรศยาคนสวยนี่ไง
ตั้งแต่มีซิงเกิลออกมาเพลงสองเพลงชีมั่นใจใส่เต็ม
ไม่แคร์หูใครทั้งนั้น
กับล่าสุดก็ขอจัดเพลงฮิตไลโน้ตแบบตรงเป๊ะแบบนี้
เอากระชีสิคะคนร้องไม้บ่นคน
ฟังก็ไม่ท้อ ไม่เชื่อก็ดูนะเพื่อนรักอย่างปิงปอง
ถึงกับเก็บทรงเอ้ยเก็บอาการชื่นชมเอาไว้ไม่อยู่เลยจริงเชียว
อ้าวซิสไปให้สุดและหยุดที่วางไม้เถอะ
เจาะแจ๊ริมจอ